ใครใช้บริการรถไฟบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่ค่อยได้ขึ้น
มาดูกันหน่อยว่าเขากำหนดว่าสัมภาระที่เอาขึ้นไป
ข้าวของที่เอาขึ้นไปมีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วต้องเสียค่าบริการเพิ่มเท่าไหร่
รวมไปถึงห้ามเอาอะไรขึ้นรถไฟบ้างในเช้านี้ต้องรู้
หลังจากมีคนแชร์กันว่าสัมภาระที่นำขึ้นรถไฟเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ
ส่วนน้ำหนักสัมภาระกำหนดตามชั้นโดยสาร
อย่างผู้โดยสารชั้นหนึ่งเนี่ยขนสัมภาระได้ไม่เกินคนละห้าสิบกิโลกรัม
ผู้โดยสารชั้นสองขนได้ไม่เกินคนละสี่สิบกิโลกรัม
และผู้โดยสารชั้นสามขนสัมภาระได้ไม่เกินสามสิบกิโลกรัม
และจะมีสัมภาระสามประเภทครับที่ห้ามนำขึ้นรถไฟโดยเด็ดขาด
ก็คือวัตถุไวไฟคุณผู้ชมแล้วก็สัมภาระที่มีกลิ่นหรือว่าเป็นที่รังเกียจ
และสัมภาระที่อาจทำความเสียหายให้กับขบวนรถไฟได้ครับ
ถ้ามีสัมภาระหนักเกินเกณฑ์เนี่ยต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้คนเล่นหุ้นต้องรู้ไว้เลยครับ
กระทรวงการคลังยืนยันเสนอมาตรการจัดเก็บภาษีการขายหุ้น
ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ให้รัฐบาลใหม่พิจารณา
เพราะจะได้จัดทำรายละเอียดเสร็จแล้ว
และจะมีการเสนอให้คอรมอผ่านความเห็นชอบ
รวมถึงผ่านการตรวจจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วด้วยครับ
สาเหตุที่ไม่สามารถอนุมัติเก็บภาษีการขายหุ้นได้ในรัฐบาลนี้

ส่วนจะเสนอให้เก็บกำไรจากการขายหุ้นด้วยหรือไม่นั้น

แต่หากจะทำก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ซึ่งจะใช้เวลามากกว่าภาษีการขายหุ้นนะครับ
ทีนี้ต้องลุ้นก่อนมาตรการภาษีก็คือ
จะได้ตั้งรัฐบาลใหม่เมื่อไหร่นั่นแหละครับ
แล้วเรื่องนี้ขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม
น้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลนั่นเองครับ
เช้าวันนี้ปรับขึ้นอีกแล้วลิตรละ สามสิบ สตางค์
หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขึ้นถึงสี่ครั้งในรอบเจ็ดวัน
ก็รวมขึ้นมาแล้ว หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์